คือคู่อริกันรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาขับ
แล้วก็จะไปไล่ยิงหนุ่มขับรถกระบะ
แต่พลาดท่าเจอคนขับรถกระบะไล่บี้ชนจนบาดเจ็บเลยครับ
เหตุผลสั้นคือไปเจอที่ตลาดมาก่อน

ควันโอ้โหกลางถนนนี่แหละครับ

ก็เป็นภาพกล้องวงจรปิดบริเวณแยกไฟแดงนะฮะที่
ยิงใส่รถกระบะก่อนถูกอีกฝ่ายกลับรถเลยครับขับรถไล่ตามไปชนเลยครับ แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่ข้างถนนริมถนนโพพระท่าเรือหมู่ห้าตำบลไผ่จำศีล
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบเห็นผู้บาดเจ็บในสองคนทราบชื่อคือนายนิรุธองค์หา
กับนายศักดาสำแดงฤทธิ์เบื้องต้นเนี่ยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวิเศษชายชาญ
ในที่เกิดเหตุยังพบรถจักรยานยนต์ที่ถูกชนพังยับเยินสองคันพร้อมกับปืนจุดสามแปด
และกระสุนคามรังเพลิงอยู่สามนัดตกอยู่ข้างทาง
พอไปสอบสวนนายนัทพลจรตรการยืนรอให้การบอกว่า
คนขับรถเนี่ยนะฮะคนขับรถเนี่ยไล่ชนรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเองเพราะว่าได้ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่รถไป
คนละคันกันดักรอที่บริเวณสี่แยกไฟแดงไผ่จำศีล
พอเห็นรถตัวเองก็ขี่ตามพร้อมกับชักปืนยิงใส่จำนวน สามถึงสี่ นัด
นายนัทพลก็เร่งเครื่องแล้วกลับรถเลยครับไล่ชน
จนทำให้คนขับรถจักรยานยนต์นั้นบาดเจ็บสองคน

โดยทั้งสองฝ่ายมีเรื่องชกต่อยกันมาก่อนในช่วงเช้าที่ตลาดนั่นเอง
ตำรวจก็ตรวจสอบต่อที่เกิดเหตุพร้อมกับรวบรวมหลักฐาน
และควบคุมตัวคู่กรณีพร้อมติดตามวัยรุ่นที่ก่อเหตุไล่ยิงที่หนีไปหนึ่งคน
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นคลิปนี้นะครับ
บริเวณที่เกิดเหตุจากร้านค้าที่ตั้งอยู่บริเวณดังกล่าว
พบว่าเป็นไปตามที่นายนัทพลนั้นให้การ
เรื่องต้นก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาต้องรอสอบปากคำก่อน

ก็คือรถจักรยานยนต์เขาจับกลุ่มกันมา
มายิงรถกระบะก่อนแต่ว่าสุดท้ายรถกระบะตามไล่ชนได้
คือกระบะมันแรงกว่าอยู่แล้วเขาก็ขับเร็วกว่านะครับ